ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้พี่หม่ำเนี่ยเขายกทีมนักแสดงหนังบอดี้การ์ดหน้าหักไปเปิดตัวรอบสื่อมวลชนที่โคราช
บรรยากาศคึกคักสุดๆโดยเฉพาะวงคาราบาวนี่ได้ชมการแสดงคอนเสิร์ตจากคาราบาวแบบเต็มวงใช้คำนี้
ซึ่งครั้งนี้เองเนี่ยนะคะเรียกว่าพี่ๆคาราบาวเนี่ยเขาก็มาเจอกับสื่อมวลชนแบบตัวเป็นๆครั้งแรกหลังจากที่มีประเด็นเรื่องของความบาดหมางกันว่าเอ้ย
คาราบาวงแตกหรือเปล่าระหว่างพี่เทียรี่กับน้าแอดเนี่ยทะเลาะกันไหม
กลายเป็นข่าวลือสนั่นเลยต้องบอกว่านี่แหละค่ะรุ่นใหญ่ของจริงรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งเพราะบรรยากาศเมื่อวานนะ
ผู้สื่อข่าวบอกเลยว่าชื่นมื้นมากไม่ได้รู้สึกว่าวงเขาแตกไม่ได้รู้สึกว่าเขาทะเลาะกันเลย
พอนักข่าวเนี่ยยิงคำถามเรื่องดราม่าข่าวลือคาราบาวงแตกน้าแอดรุ่นใหญ่เขาตอบยังไงรู้ไหม
นิ่งสั้นเรียบไม่ขอพูด ได้ใจความมากก็คือปิดตายดราม่าเรื่องนี้กันไปเลยคุณผู้ชม
แต่ว่า คือมันก็มีเพจเนี่ยที่บอกว่านักข่าวไปสัมภาษณ์แล้วคือน้าแอดไม่ตอบแหวกวงนักข่าวออกไปเลย
จริงแล้วมันไม่ใช่นะคะก็คืออย่างที่บอกแหละว่าน้าแอดเนี่ยเขาตอบแบบนิ่งสั้นก็คือไม่ขอพูด
จากนั้นก็ยื่นไมค์คืนนักข่าวไปก็คือเป็นอันปิดจ๊อปประเด็นดราม่านี้คาราบาววงไม่แตก
ไม่มีแบบว่าเดินแหวกคงแหวกนักข่าวไม่มียื่นไมค์คืนเฉยๆแล้วก็ไม่มีประเด็นอะไรต่อจากนี้เพราะว่า ตอนนี้ในความสัมพันธ์น่าจะแน่นแฟ้น ดูจากภาพ่ เมื่อสักครู่นี้นะคะ นะคะไม่มี ไม่มี อืม ไม่ดราม่า จบ อืมค่ะ ใช